ในวันนี้ทนายความของนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ก็ได้เข้ายื่นหนังสือคัดค้านต่อหัวหน้าคอสช.
ที่ได้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ให้อำนาจกรมบังคับคดียึดทรัพย์ค่าเสียหาย
ในคดีรับจำนำข้าว สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ
โดยเรียกร้องให้ใช้กระบวนการศาลตามปกติ
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรียืนยันนะครับว่า
จะให้ความเป็นธรรมกับคดีนี้และไม่เลือกที่รักมักที่ชังครับ
นี้ไม่มีอะไรเขามีองค์กรอิสระมีอะไรดูอยู่แล้วล่ะนะเขาว่ากันไปนะครับผมไม่ใช่นายกนะแต่ว่าผมก็ว่าทุกอย่างเขาก็ดูแลไปนะ
ก็ทำสร้างก็ดูแลในความเป็นธรรมตามตามกฎหมายทั้งหมดนะครับผมว่าไม่มีไม่มีใครผมไม่มีการเลือกที่รักมักที่ชัง การจะโพสต์ไงก็โพสต์เถอะ นะครับก็ ไม่รู้ก็ ทำไงก็ไม่รู้ก็ลงเป็นเรื่องของของศาลนะนะ ตัวพอดี
ขณะที่พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีปฏิเสธ
ที่จะให้สัมภาษณ์ประเด็นจำนำข้าวกับสื่อมวลชน
ที่มารอการแถลงผลประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาตินะครับ
โดยระบุอย่างมีอารมณ์ว่ามีสื่อมวลชนนำตัวเองไปพูดในเชิงเสียหาย
ส่วนวันนี้นายนพดลเหลาทองทนายความของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
ก็ได้ไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี
เพื่อโต้แย้งคัดค้านการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
ที่ออกคำสั่งหัวหน้าคอสชที่ ห้าสิบหกทับสองพัน
กรมบังคับคดียึดทรัพย์ในโครงการรับจำนำข้าว

และควรให้สารยุติธรรมดำเนินการเรียกค่าเสียหายมากกว่าใช้กลไกทางปกครอง
ขณะที่พลตำรวจเอกวัชรพลประสาราชกิจประธานกรรมการปปช
ยืนยันว่าการไต่สวนคดีทุกฝ่ายจะเป็นไปอย่างเท่าเทียมกัน
ซึ่งมีบางคดีของนางสาวยิ่งลักษณ์ทางปปชก็ยกคำร้องไปแล้ว
พร้อมย้ำว่าปปชต้องเร่งสะสางคดีที่ค้างอยู่ให้แล้วเสร็จภายใน สอง ปี
โดยคดีของนางสาวยิ่งลักษณ์ที่อยู่ในการพิจารณาของปปช สิบห้า คดี
แล้วก็ล่าสุดนางสาวสุภาปิยะจิตติ กรรมการปปชก็ได้ขอถอนตัวจากการเป็นประธานอนุกรรมการไต่สวนไปหนึ่งคดีแล้วครับ